คุณผู้ชมฮะย้อนกลับมาดูเรื่องของคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมแน่นอนว่าคนไทยทั้งประเทศแม้กระทั่งเราสองคนเนี่ย
ยังมีข้อสงสัยอีกเยอะเลยครับไม่ใช่แค่เรื่องการเสียชีวิตการตกท้ายเรือหัวเรือ
ปัสสาวะท้ายเรือจริงหรือเปล่าแล้วเรื่องมือถือบังแจ๊กอีก ใช่ค่ะ
มันหลากหลายประเด็นประเดประดังเข้ามานะแต่ว่าเรื่องนี้ติดตามการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีค่ะคุณดอมฮะคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องของแตงโม ผมเนี่ยอยู่กับข่าว ทำข่าวเองและเกี่ยวข้องกับข่าวมาเกือบห้าสิบปี
ยังไม่เคยเวียนหัวกับข่าวไหนมากกว่า ข่าวแตงโมมาก่อนเลยครับ
ไปไปมามามันเหมือนนั่งดูละครซีรีส์ ที่คนเขียนบท
ตั้งใจจะเขียนบทให้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจับต้นชนปลายไม่ถูก
พอตัวละครเก่าไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าติ
ตามก็เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามา แล้วก็ออกมาโลดแล่นแย่งซีนหน้าสื่อ
ตอนนี้ก็เป็นตอนถ้าจะเรียกว่าเป็นตอนคุณแม่กับบังเจ๊ก
หรือตอนเดชาไปสสเต้มา ต่อไปนี้สสเต้ก็จะมีซีน
ได้ออกข่าว ออกทีวี อันนี้ก็เป็นความปรารถนา ของสสเต้เขา
ซึ่งทนายเดชาที่ถอนตัวไปแล้วก็ฝากถึงคุณแม่ว่า ให้ระวัง
พอหมดโปรแล้วหมายถึงว่าไม่มีผู้สื่อข่าวตามทำข่าวคดีแตงโมแล้ว
คดียังอยู่ แล้วข่าวมันก็จะเงียบไป
นี่คือสิ่งที่ทนายเดชาเตือน
มาถึงแม่ของแตงโม
จะถูกเทถูกทิ้งกลางทางไหม

น่าติดตามก็คือว่า
มันเป็นเรื่องที่คนเป็นแม่เลือกเอง

วันหนึ่งก็อยากให้เป็นวันที่ต้องเจอสภาพ

แต่ว่าเรื่องใหญ่ที่ผมคิดว่าแฟนคลับ
และคนที่สงสารเห็นใจแตงโม
เขาอดหวั่นใจไม่ได้ก็เรื่อง

ที่ตกไปอยู่ในมือของบังแจ๊ก

ถามว่าทำไมต้องหวั่นใจก็เพราะกลัวว่า
มันจะกลับมาทำร้ายแตงโมในภายหลัง
เพราะว่ามีข่าวบังแจ๊กบอกว่ามีภาพลับ

ที่เกี่ยวข้องกับตัวแตงโมอยู่มากมาย ฟังดูเหมือนกับว่าเป็นภาพที่แตงโม
ถ่ายไว้เป็นการส่วนตัว แฟนคลับแตงโมเขาสงสารแตงโมตรงนี้ครับ
ว่าทำไมคนที่อยู่ข้างหลังไม่เลิกทำร้ายคนที่จากไปเสียที
ทำอะไรลงไป ทำอะไรกันอยู่
จะรู้เท่าถึงการหรือรู้เท่าไม่ถึงการก็ตามเถอะ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วและยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรตามมาอีก
กับภาพที่บังแจ๊กเรียกว่าภาพลับเหล่านั้น
คำถามคือ จะมีใครจะหยุดยั้ง เรื่องเหล่านี้ได้บ้าง
ในฐานะคนทำสื่อรุ่นเก่า
ผมคิดว่าสื่อต้องมีจริยธรรมกำกับ
สื่อหลักสื่อทีวีหนังสือพิมพ์ จะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อเป็นเครื่องมือ
การกระทำที่เป็นการล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างร้ายแรงแบบนี้
อย่าหวังจะขายข่าวสร้างเรตติ้ง โดยเอาเรื่องแบบนี้มาเป็นจุดขาย
อันนี้ต้องตั้งหลักให้ตรงกันก่อน ส่วนสื่อโซเชียล
ก็ได้แต่หวังว่าสื่อโซเชียลก็คงจะระมัดระวังเรื่องราวนี้
เพื่อพิสูจน์ว่า สื่อโซเชียลก็มีจริยธรรม มีคุณธรรม
ทีนี้มาถึงเรื่องของคดีแตงโม มาจนถึงเที่ยงวันนี้
ก็ชัดเจนแล้วว่าคดีนี้จะเปลี่ยนทิศจากอุบัติเหตุ
เป็นเรื่องของการฆาตกรรม
เพราะว่าทนายเดชาที่ยืนยันว่าเขาเห็นตรงกับตำรวจว่าเป็นคดีอุบัติเหตุเนี่ย

ฝ่ายที่มารับช่วงต่อ ก็คือทีมงานกฎหมายของสสเต้มงคลกิจ
ซึ่งสสเต้ และคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เขาเชื่อเหมือนกันว่า เรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุมาแต่ต้น
เขาเชื่อมาตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นเรื่องฆาตกรรม
แล้วความเชื่อที่ว่านี้ก็ดูเหมือนว่าคนทั่วไปก็เชื่อว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
ไม่ใช่ตกเรือ เพราะแตงโมไปนั่งฉี่เหมือนที่แซนบอก
กับตำรวจมาตั้งแต่ต้น ฉะนั้นการเดินหน้าหาหลักฐาน
เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นคดีฆาตกรรม ก็เป็นหน้าที่ของทนายชุดใหม่
และหน้าที่ของคุณอัจฉริยะซึ่งคุณอัจฉริยะเนี่ย
เขาปักใจและเขาเดินหน้าหาข้อมูลหาหลักฐานอย่างเข้มข้น
มาตลอดก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อวานคุณอัจฉริยะ
ก็ไปร้องต่ออายการสูงสุด

ไปร้องขอความเป็นธรรม

ในประเด็นของการสร้างหลักฐานเท็จ
เพื่อขอให้มีการสอบเพิ่มเติม
เขาขอให้สอบเพิ่มเติมหลายคนเลยครับ
สามปากที่เขาขอให้สอบเพิ่มเติมอย่างน้อยสามปากคือ
หนึ่ง แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ คนที่สอง
พันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์ คนนี้เป็นอดีตศัลยแพทย์
โรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาต้องการให้สอบเพิ่มเติมคือ
ยังร้องให้อายการสูงสุด ตรวจสอบข้อสงสัยเรื่องนั้นเรื่องนี้
ที่ยังคาใจอยู่หลายเรื่อง ประเด็นสำคัญคือให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ที่คุณอัจฉริยะบอกว่าเรื่องอาวุธมีดเนี่ย ใครเป็นคนพักไว้ พกไว้ตอนอยู่บนเรือ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ ตนคุณอัจฉริยะเริ่มไม่เชื่อถือ
หน่วยงานของรัฐหลายหน่วยแล้ว
หลังพบว่าแต่ละหน่วยมีสายสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน
สามหน่วยที่คุณอัจฉริยะบอกว่าเชื่อไม่ได้แล้วก็คือ

แม้กระทั่งกรมสอบสวนคดีพิเศษ และกระทรวงยุติธรรม
คุณอัจฉริยะบอกว่า เริ่มมองเห็นอะไรที่เขาคิดว่าเขาไม่เชื่อ
อายการสูงสุดเมื่อวานนี้คุณประยุทธ์เพชรคุณ
รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
บอกว่าหลังจากได้รับเรื่องจากคุณอัจฉริยะแล้ว
ก็จะรีบนำเรื่องร้องเรียนของคุณอัจฉริยะ
ส่งให้อายการสูงสุด
แล้วเมื่อวานนี้หลังจากออกจากอายการสูงสุด
คุณอัจฉริยะก็จะไป ร่วมงานกับทีมทนายชุดใหม่สสเต้หรือไม่
คุณอัจฉริยะตอบว่า ตนมีเงื่อนไขสำคัญสองสามข้อ
แต่ข้อสำคัญที่สุดที่ว่าจะไปช่วยหรือไม่ช่วยเนี่ย
เงื่อนไขสำคัญที่สุด คุณแม่ของแตงโม จะต้องไม่เข้ามายุ่ง
เกี่ยวกับคดีอย่างเด็ดขาด ถ้าตกลงกันตรงนี้ไม่ได้
ไม่เอา ไม่ช่วย คุณอัจฉริยะยังบอกเลย
แม่ของแตงโมว่างมากก็ไปร้องเพลงคาราโอเกะไปเถอะ
ว่ามีภาพที่ ไปคาราโอเกะ
กับทีมงานของสสเต้ ปรากฏมาตั้งแต่เมื่อคืน
หลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จ คุณอัจฉริยะก็เดินทางไปที่ศูนย์รับแจ้งความ
กองบัญชาการสอบสวนกลาง ไปแจ้งความดำเนินคดีกับกระติกต่อครับ
ข้อหาอะไรครับ ข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
เพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหา
ฉะนั้นภาพรวมที่เห็นคดีของกติก ของแตงโมที่มาถึงเที่ยงวันนี้ก็คือ
จากนี้ไปคดีจะพุ่งเป้าไปสู่
เป็นคดีฆาตกรรม ไม่ใช่อุบัติเหตุ
เป็นคดีฆาตกรรมอย่างไร
อันนี้แหละเป็นเรื่องที่ต้อง
ที่ต้องหาหลักฐานร่วมกัน
ยาวต่อไป แล้วจะอีนุงตุงนังอย่างนี้ต่อไปครับคุณด
ครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะ
แม่เหมือนที่อาจารย์บอกไว้เลยมันเป็นเหมือนซีรีส์
ที่คนเขียนบทไม่อยากจะให้มันจบแล้วก็ไล่ยาวต่อเนื่องมา
และณตอนนี้ประเด็นมันจะพุ่งไปที่การฆาตกรรมแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอตามหลังจากนี้ต่อด้วยนะคะ
นี่ขนาดอาจารย์อยู่ในสายข่าวมาแบบเป็นสิบสิบปี
อาจารย์ยังบอกว่าเป็นข่าวที่ตามแล้วก็แบบปวดหัวที่สุดเลย
น่าจะรู้สึกคล้ายกับทนายเดชาก่อนหน้านี้เหมือนกัน ค่ะ